ปิดด้วยกันนะคะ คือเขาเดินมาทั้งหมดสามคน เสื้อเหลืองเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกล้องวงจรปิดนะ ครับ
เสื้อเหลืองค่ะคุณผู้ชมดูดูพร้อมกันค่ะ
เห็นไหมคะเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นพี่เลี้ยง เข้ามากับน้องชุดดำเนี่ยอายุสี่ขวบแล้วก็น้องคนที่ อ่า
ถูกกัดเนี่ยเสื้อขาวอายุสองขวบเท่านั้นนะคะจากชุดขาวเนี่ยกลายเป็นชุดแดงเลยหลังจากที่ ครับ
หมากัดพิษบูตัวนี้มันกัดแล้วมันกัดจุดตายด้วยอะคือกัด กัดหัวเออกัดนั่นแหละบริเวณนั่นแหละ
คุณผู้ชมดูนะคะนี่ค่ะพี่เลี้ยงของเด็กทั้งสองคนเนี่ยเดินมาแล้วเหมือนกับว่าเจ้าของหมาพิษบูเนี่ยเปิดประตูเนี่ยมาทิ้งขยะ
จังหวะนั้นเนี่ยหมามันวิ่งทะเลอทะล่าออกมาจากประตูเลยนะคะ แล้วนี่จังหวะนี้คุณผู้ชมลองดูหน้าจอนะคะ นี่ขอบ มุมบนของจอค่ะ หมาออกมาจากขวามือค่ะวิ่งออกมาจากบ้านครับ ครับ อืม
วิ่งผ่านน้องเสื้อดำมา อ่าเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้วก็ผ่านน้องชุดดำมา มากัด น้องชุดขาวอะ เด็กสองขวบแล้วเด็กเนี่ยคือทานโทษนะคะตัวเล็กกว่าหมาอีกเนี่ยเนี่ยจังหวะนี้จังหวะนี้ค่ะ มันกัดแล้วมันก็แบบสะบัดด้วยอะหมาพิษ บูเหมือนชะโงกเห็นแล้วนะเมื่อกี้ อา ครับ โอ้ตัวเล็กสุดเลย อืมอะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นภาพที่ดูโหดร้ายมากๆเลยนะ จริงๆพี่เลี้ยงเสื้อเหลืองพยายามจะเข้าไปช่วยแล้วนะแต่หมา
ไม่ปล่อยเลยอะ พยายาม แล้วคือมุมหนึ่งเนี่ยคือเอาจริงไม่รู้วิธีช่วยด้วย แล้วคนที่เป็นเจ้าของหมาเหมือนว่าวิ่งออกมาด้วยนะคุณผู้ชมมาช่วยมาดูแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคือพลเมืองดีเป็นชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะชุดดำใช้แผ่นกระดานเนี่ยเหมือนจะมาช่วยตีช่วยตีหมาพิษบูนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะตีนะคะ ฮะ อืม แล้วถามว่า มันปล่อยไหมบางจังหวะเนี่ยมันเหมือนจะปล่อยนะแต่ว่าพี่เลี้ยงเนี่ยไปอุ้มเด็กออกมาช้า
แบบนั้นอยู่สักประมาณสองนาทีเห็นจะได้โอ้โหสุดท้ายช่วยได้สำเร็จนะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันทิ้งยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาครับพัทยาชนบุรีนะคะตามรายงานข่าวเนี่ยคือพ่อแม่ของเด็กเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะแล้วก็มีพี่เลี้ยงเสื้อเหลืองนี่แหละมาคอยเลี้ยงเด็กล่าสุดเห็นบอกว่าพ่อแม่ของเด็กเน

เป็นวิธีที่คนเลี้ยงหมาพิษบูเนี่ยเขาได้สาธิตวิธีการแยกหมาออกจากสิ่งที่มันกัดนะคะเพราะ เพราะเวลามันกัดเนี่ยกรามของมันจะล็อกมันไม่ยอมปล่อยง่ายๆจะ ต้องใช้เชือกเส้นเดียวคล้องที่คอสุนัขแล้วก็ดึงหมาเนี่ยออกมาตามคลิปเลยนะคะ ดึงหมาออกมาดึงตัวมันขึ้นน่ะนี่ นี่ดึง ดึงครับเออทำยังไงเนี่ยอ๋ออื้อฮือ เออดึงได้จริงด้วยนะ ขึ้น ใช่ดึงขึ้นคือพี่มาร์คพิทบูเนี่ยเคยให้ข้อมูลบอกว่าเขาเลี้ยงพิทบูเยอะ ธรรมชาติของหมาเนี่ยคือต้องดึงขึ้นหมาพิทบูเนี่ยเพื่อที่จะให้ไอ้เชือกเนี่ยไปครับ
ดตรงกระเดือกของมัน ดึงขึ้นดึง ขึ้นนะคะ อ๋อคือถ้าดึงออกไม่ได้ต้องดึงขึ้น อ่า แต่แต่ด้วยความเคารพนะอันนี้ผมพูดแบบชาวบ้านนะมันยากตั้งแต่ตอนเนี้ยจะไปขึ้นคล่อมแบบเนี้ย ใครจะ กล้า เออต้องทำให้คนชำนาญจริงๆอะเออ เออครับครับฮะ โอ้ ใช่ เออ ใครจะกล้าถามก่อนว่าใครจะกล้านะ คะค่ะ อ่าแต่ว่าเบื้องข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ก็ รู้ไว้สักหน่อยไม่เสียหายนะคะ เออทีนี้ กลัวมัน หันมาแว้งกัดเราแทนอะ ครับ